ก็ต้องมีเข้าห้องน้ำบ้างทานเสร็จอะไรบ้าง
หรือว่าบางทีก่อนทานตื่นเช้ามาก็ต้องเข้าห้องน้ำใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปเจอห้องน้ำที่มันน่าขนลุกขึ้นมา
คุณจะกล้าเข้าไหมแต่ว่ามันน่าขนลุกขนาดไหน
เดี๋ยวพาไปดูว่ามันเย็นหรือมันอะไรไปค่ะ
อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
ห้องน้ำแบบนี้เห็นปุ๊บลาดเลยนะ

บอกแล้วถ้าคุณเห็นแบบนี้คุณทำงานคุณลาดใช่ไหม

ไปพิสูจน์ความพิษวงศ์กันเลยที่วัดรวมไทยวนาราม
ตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ
เขาว่ากันว่าชาวบ้านที่นี่เจอผีหญิงสาวนั่งอยู่ในห้องน้ำ

ไปพิสูจน์ว่าเจอผีหญิงสาวในห้องน้ำจริง
ปรากฏว่าเข้าไปพิสูจน์เฮ้ยเจอจริงคุณพบจริง
แต่ว่าไม่ใช่ผีเป็นภาพวาดเท่านั้น
แม้เล่นทำแบบนี้ใครเปิดประตูเข้าไปใจหายใจคว่ำหมดนะคะคุณ

ซึ่งพระสรายุทธ์โกสโรพระลูกวัดรวมไทยวนาราม
ท่านก็บอกว่าภาพนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นในวัด
นี่แหละค่ะก็คือวาดขึ้นมาในวัดเป็นห้องน้ำในวัด
ปกติก็จะวัดกำแพงทาสีห้องน้ำไปเรื่อย
รูปสวยงามมีดอกไม้มีลายการ์ตูนเต็มไปหมดเลย

ถูกต้องแต่อย่าเข้าผิดห้องเท่านั้นเอง
แต่ว่ามีพระอยู่รูปหนึ่งท่านชอบภาพนี้
ก็เลยปิ๊งไอเดียเอามาวาดภาพไว้ในห้องน้ำส่วนตัวก็แล้วกัน
คนจะได้ไม่กล้าเข้ามาใช้คือเป็นห้องน้ำของพระ

คือห้องน้ำพระเนี่ยกับญาติโยมเขาแยกกัน
ก็วาดเอาไว้แบบนี้ปรากฏว่าได้ผล
เป็นห้องน้ำส่วนตัวของพระนะคะ
เข้าใจแล้วคนจะได้ไม่เข้ามาใช้ผิด
พอเจอเปิดประตูเจอโอ้วิ่งวิ่งดีกว่า
ไม่เข้าแล้วอะไรแบบนี้ร้องลั่นวัดเลย

ใช่ให้คนเข้ามาในวัดแล้วรู้สึกเกรงกลัว
แล้วก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะ

นะคือถ้าเป็นห้องน้ำของพระท่านอยู่แล้วเนี่ย

ไม่งั้นมันจะสับสนวุ่นวายกันไปหมด

บางทีเราบอกกับญาติโยม

บ้างไม่รู้บ้างไม่รู้

ไม่ต้องพูดอะไรเลย

เธอโยม

ไม่ใช่หนีผีปอบ

คือตอนแรกที่ดิฉันเห็นภาพเนี่ยมันมาจากในโซเชียลเขาแชร์กันเยอะใช่ไหม
แล้วภาพนี้ดิฉันมองไกลก็คิดว่า
ใครเอาหุ่นเอาอะไรมาวางไว้ในห้องน้ำทำแบบนี้ได้ยังไง
ปรากฏว่าจริงแล้วมันเป็นภาพวาดแล้วก็แชร์กันในโซเชียลเยอะเลย
ใครเห็นก็ตกอกตกใจไม่ต้องไปวาดที่บ้านเนาะตกใจหมดเลย
แล้วก็ได้เข้าใจแล้วนะถึงเหตุผลว่าทำไมถึงต้องวาดภาพนี้ลงไป
เป็นการแยกแยกห้องน้ำให้ชัดเจนนะระหว่างพระกับญาติโยมที่เข้ามาทำบุญนะครับ